ก็ต้องไปช่วยแล้วเป็นงานประจำจริง

เข้าไปอยู่ในเล้านักนะแบบนี้ต้องไปจับมันออก
มา โอ้โห หลักฐานหลักฐานคาพุงอีกแล้ว ท้องโตเลย แล้วดุซะด้วยดูสิ เนี่ยครับ เข้าไปอยู่ในท้อง
งูเหลือมแล้วอะไรล่ะที่
เข้าไปอยู่ในนั้น ไก่ชน โอ้โหเลือก เข้าไปใน
ไก่ชนราคาแพงด้วยนะน้องใบตองคุณชิสา
เท่าไหร่ล่ะคุณ กินของแพงเอ้าไก่ชนตัวเป็นหมื่นก็มีอะ
ราคาแพงทั้งนั้นไก่ชนอะ จริง
เหตุการณ์นี้ครับเกิดขึ้นที่บ้านเลขที่สิบห้าหมู่
ห้าตำบลท่าข้ามอำเภอบางประกงจังหวัดฉะเชิงเศร้า
ไปถามคุณกิติพฤษพานทองเจ้าของบ้านเล่าว่า
ตัวเขาเลี้ยงพ่อพันธุไก่ชนเอาไว้ในเล้านี่แหละ
ปรากฏว่าเดินไปดูพ่อพันธุไก่ชน
จะไปดูกลับแบบ เรียกมาแบบว่าคุยกันซะหน่อยเล่นกันซะหน่อย จ้า

กุ๊กที่คุณโทรหาไม่สามารถติดต่อได้ใน
เดี๋ยวโทรไม่ได้ ไม่ได้มีโทรศัพท์

ปะโถไปอยู่ในท้องแล้ว เจอกินเข้าไปอะดิ
โอ้โหเขาบอกว่าพ่อพันธุ์ของไก่เนี่ยนะฮะ
ยังไงคะ ตัวเป็นหมื่น

ผู้ชมลองเดาไปด้วยน้องใบตองคุณชิสาลองเดาไป
กือบสามเมตร อ่า

แต่พอเอามาวัดตกใจเลย

ความยาวของมันห้า บิ๊กเบิ้มเลยครับเนี่ยฮะลากมาอายไปแล้วไปแล้ว ลากไปหน่อยหนักพุง อุ้ยพี่เบิ้มอยู่นะ แต่หนักพุงหนักพุง
โหนี่ไงนี่ไงเอาออกมายาวจริงเห็นไหม โอ้เอาออกมายาวจริงเมื่อกี้ขดอยู่อะ เห็นไหมเรา อย่างกับท่อไอ้ไอ้สายยางอะ เออประมาณนั้นเลยอะ เหมือนท่อดับเพลิงอะ
คุณกิติพฤษเจ้าของบ้านบอกว่าบ้านของตัวเนี่ยเขาเนี่ยนะฮะติดกับพื้นที่ป่ารกร้าง
ก็เลยมีงูเหลือมบ้างงูเห่าบ้างเลื้อยเข้ามากินไก่ชน หลักๆมันชอบมากินลูกเจี๊ยบ

เจี๊ยบหมดแล้วไงนี่กินแม่กินพ่อพันธุ์เลยอะ
เจี๊ยบหมดเลยขอพ่อพันไก่ชนมันซะเลย

ผมไปดูแลแล้วก็ไปทำข่าวด้วย
เพราะว่าในเล้าเนี่ยมันมีข่าวให้เราติดข่าว

ร้อนตัวนะเราอะ อาการแบบนี้มีพิรุษ

เอาเหรอเดี๋ยวค่อยเคลียร์กันเรื่องที่สอง
คุณพูดอย่างนี้นะ มันสนุกไง
พูดตรงนะพูดอย่างนี้มันสนุกในการทำรายการ

ช่วยมาเคลียร์ด้วย ช่วยมาเคลียร์คำพูดด้วย